หารหลวงพ่อแก้ว ปฏิหารหลวงพ่อแก้วครับ
ท่านเจ้าอาวาสท่านรู้ข่าวว่ามีพระพุทธรูปเก่าแก่

ท่านตั้งอธิษฐานจิตว่าถ้าอย่างนั้นนะ
ถ้าอยากจะกลับมาปฏิสถานในวัดนะขอให้มีญาติโยมเนี่ยนะครับ
ไปเอามาแล้วมีญาติโยม ไปเอามาจริงครับคุณผู้ชม
นี่ครับเก้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่วัดในเขาครับ
ตะบนบ้าหวีอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
พระมหารัตนากรปะวะโรหรือว่านาคพลนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดในเขาชื่อวัดนะชื่อวัดนะชื่อวัดในเขา
พระพุทธรัตนโชธหรือหลวงพ่อแก้ว
มาประดิษฐานที่ลานธรรมของวัดตรงนี้นี่ครับ
พระมหารัตนากรท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนแจ้งว่าไปเจอพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัด

ถูกทิ้งตรงนั้นมากว่าสี่สิบหกปีแล้วก็เลยไปดูแล้วตั้งอธิษฐานจิต
อธิษฐานจิตบอกว่าหากท่านอยากจะมาปฏิสถานอยู่ในวัด
ขอให้ดนจิตใจญาติโยมเนี่ยนำกลับมาบูรณะคุณผู้ชมครับผ่านไปเจ็ดวัน
ผ่านไปเจ็ดวันญาติโยมเข้ามาถวายสังฆทานแล้วพูดขึ้นว่า
โยมมีลูกชายเป็นช่างปั้นนะถ้าวัดจะมีพระพุทธรูปอยากให้สร้าง
หรือให้ซ่อมให้บูรณะเนี่ยให้บอกโอ้โหคุณผู้ชมอะไรจะขนาดนั้น
ตรงกับที่ท่านอธิษฐานจิตไว้จริงจริง หลวงพ่อแก้วเนี่ยนะครับ
ถูกปล่อยทิ้งไว้ในสวนยางพาราติดกับป่าช้าของวัดมานานสี่สิบหกปีแล้ว
สภาพพระพุทธรูปนี่ชำรุดแล้วนะซุดโทรมลอกเหลือแต่ผิวชั้นปูนซีเมนแล้วอะ
วัดเนี่ยนำกลับมาบูรณะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ
ซึ่งตรงกับวันพระพอดีเลยตั้งใจจะบุรณะให้แล้วเสร็จ
วันที่สิบพฤษภาคมนี้เพื่อให้ชาวบ้านกราบศักระกันต่อไป
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากหลวงพ่อแก้วถูกนำกลับมาบูรณะที่วัดตามแรงอธิษฐานของท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ก็มีญาติโยมนักเสี่ยงโชคแห่กันมาจุดทูบเทียนครับ
เอาดอกไม้มาวางหน้าหลวงพ่อแก้วแล้วขอพรขอโชคลาภ
ส่วนใหญ่บอกเดี๋ยวจะเอาอายุนี่แหละอายุของพระพุทธรูปคือสี่สิบหกนี่แหละนะครับ
ไปใช้ไปใช้เลยคุณผู้ชมพอเข้าใจ
แล้ววันที่นำพระพุทธรูปมาปฏิสถานคือวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนหกครับ
บางคนเห็นเป็นอะไรโอ้โหเห็นเป็นอันนี้ไม่มีไม่มีตรงในรูปนะผมต้องอ่านให้ฟัง
เห็นเป็นสี่หกศูนย์ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นจากตรงไหนแต่ เขาว่าเขาเห็น ค่ะ
ขอโทษขอโทษนะครับแผงขายลอตเตอรี่ที่เข้ามาขายในวัดนี้
เลขที่ผมว่าหมดเกลี้ยงแล้วคุณผู้ชมครับ